มาเริ่มกันที่คู่รักซุปตาหมากปรินกับคิมเบอร์รี่นะคะ
วันก่อนวันฮาโลวีนนี่เขาเปลี่ยนลุคมาเป็นโจ๊เกอร์และฮาลิควิน

เรียกกระแสตอบรับจากแฟนได้ดีอยู่ไม่น้อยนะคุณ
เพราะว่าจัดเต็มมากแต่งเหมือนมากนะคะ
งานละเอียดเหมือนต้นฉบับแบบเป๊ะ
เคมีก็ยังเข้ากันแบบสุด
และก่อนหน้านี้ทั้งคู่เพิ่งจะฉลองครบรอบ
คบกันเจ็ดปีไปหมาดจ้า
ด้วยการโพสต์ภาพและข้อความหวานผ่านทางอินสตาแกรม
หวานขนาดนี้แสดงว่าใกล้วิวาแล้วหรือเปล่า
เพราะเห็นว่ามีการสวมวงสวมแหวนกันด้วย

เฮ่ย

ไม่ค่อยพอดีครับกะผิดไปหน่อยนึง

แล้วตอนขอจริงนี่จะวงใหญ่กว่าที่ให้ไป อืมก็ต้อง
ก็ต้องให้สมน้ำสมเนื้อหน่อยครับ

ยังไงบ้างคือต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยมีลุ้นอยู่ไม่น้อยนะ
เพราะว่าคบกันมาได้เนี่ยผ่านเลขอาถรรพ์เจ็ดปีมาแล้วด้วย ใช่ค่ะ